อีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นคลิปวิดีโอที่ดุเดือดเลือดพล่านอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนท้องถนนแลกหมัดกันค่ะ
เหตุการณ์ปะทะกันระหว่างมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถกระบะนะคะ

ลองกันแล้วครับลองกันแล้วครับเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว จัดไปตำ ตำโอ้ ปาดหน้ากันมาแน่เลยดูแล้วอะ โอ้ เอาแล้วครับ โอ้โห จริงๆคนถ่ายคลิปก็ไม่ควรจะมันขนาดนั้นนะ
ใช่ค่ะอยู่ไกลยังได้ยินเสียงตุบตับดังขนาดนี้นะคะ
เป็นนาทีทะเลาวิวาสค่ะระหว่างที่ผู้ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ผู้ขับรถกระบะ
ที่บริเวณตลาดลาวดอนหัวล่อจังหวัดชนบุรี
โดยชายขี่รถจักรยานยนต์นะคะได้นำหมวกกันน็อกมาฟาดที่รถกระบะ
แล้วก็เมื่อผู้ขับรถกระบะลงมาจากรถเนี่ย
ก็ถูกชายขี่จักรยานยนต์ใช้หมวกกันน็อกฟาดเข้าไปอีกทีที่ศีรษะค่ะ
จนทั้งคู่เนี่ยล้มลงแล้วก็ไปต่อยตีกันที่พื้น
ขณะที่ชายอีกคนที่อยู่ยืนอยู่เนี่ยก็พยายามเข้าไปห้ามนะคะ
แฟนเพจชื่อดังหลายเพจนำมาแชร์ต่อตอนนี้ยอดวิวคลิปนี้ สองแสน ครั้งแล้ว
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยทีเดียวค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรานะคะก็เลยสอบถาม
ข้อเท็จจริงไปยังนายภูวดลบุญเปี่ยมวัย สามสิบ ปีเจ้าของคลิปนะคะ
เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเวลาประมาณสี่ทุ่ม
ตอนนั้นนั่งกินข้าวอยู่กับแฟนแล้วก็เห็นรถจักรยานยนต์
แล้วก็รถกระบะขับไล่กันมาแล้วก็มาจอดทะเลาะวิวาทกันค่ะ
สาเหตุคาดว่าเกิดจากการขับรถปาดหน้ากัน
ซึ่งเหตุการณ์จากในคลิปตัวเองก็ได้เข้าไปช่วยห้ามด้วย

สุดท้ายตัวเองก็เลยบอกว่าถ้าไม่แยกย้ายก็จะแจ้งตำรวจ
สุดท้ายก็เลยยอมแยกกันไปนะคะคู่นี้
ก็ยังมีคนพยายามห้ามก็เป็นพลเมืองดีนะ
จริงๆบางคนหลายคนอาจจะกลัวพอเห็น ทะเลาะกันแรงกันหนักขนาด นี้เนี่ย ไม่ กลัวโดนลูกหลงด้วย แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเจอแบบนี้แจ้งตำรวจเลยก็ดีเหมือนกัน นะคะ ใช อื่ มนะคะ ป้องกันเอาไว้ยิ่งแบบเมื่อเมื่อคุณสักครู่นี้มากับแฟนด้วย อาจจะ ไม่ได้มี อืม